ตกงานใช่ไหมตกงานไม่เป็นไรค่ะชวนไปปลูกมะระขี้นกตัวอย่างมีให้เห็นอยู่แล้วนะคะพาไปเลยค่ะที่นี่จังหวัดมหาสารคามค่ะอดีตพนักงานบัญชีของห้างออกจากงานช่วงโควิดแล้วดูสิคะหันไปปลูกมะระขี้นกเราถ่ายภาพมุมสูงให้ดูแบบนี้เพราะปลูกตั้ง๖ไร่แน่แล้วรายได้ก็ดีขายกิโลกรัมละตั้ง๙บาทแน่พี่เบิร์ตก๊อฟครับเออน่าเอาเป็นตัวอย่างนะคือเป็นม
ปลูกมะระขี้นกขายแบบนี้ค่ะคุณปานิสาเล่าบอกว่า
คือที่บ้านมีพื้นที่สักประมาณสามสิบไร่
อยากทำการเกษตรหลังจากที่ลาออกจากงานมาแล้ว
มองหาพืชผักเอ๊ะจะปลูกอะไรดีนะ
หันไปรอบตัวมหาสารคามปลูกอะไร
เขาบอกว่านึกขึ้นได้ว่ามหาสารคามเนี่ย
เป็นเมืองของสมุนไพรทีนี้ประกอบกับว่าเพื่อนลูกชาย
ที่อยู่บริษัทรับซื้อพืชสมุนไพรก็มาแนะนำหลายอย่างนะ
ปลูกพืชสมุนไพรสิป้า
แกก็เลยนึกมีอะไรบ้างมะระขี้นกใบบัวบกฟ้าทลายโจร
แล้วจะบอกว่าอีกอย่างนะลางจืดก็ปลูกดีนะคะ

สุดท้ายแกบอกว่ามะระขี้นกนี่แหละน่าจะปลูกง่าย
แล้วก็เก็บผลผลิตได้เร็วกว่าแล้วก็ที่สำคัญได้นานด้วยนะคะ
โดยมะระขี้นกใช้เวลาในการเพาะราว สิบสี่ วัน
จากนั้นก็นำมาลงแปลงปลูกได้เลยตั้งเสาไม้
เพื่อที่จะขึงให้ขึงตะข่าย
ให้มะระขี้นกมันเลื้อยขึ้นมาดูแลกันต่อเลยค่ะสี่สิบห้าวัน
ครับ มะระขี้นกก็จะออกดอกออกผลนะคะ
เก็บได้เก็บผลผลิตได้ทุกสองวัน
มะระขี้นกต้นหนึ่งให้ผลผลิตได้นานหกเดือน
ในหนึ่งไร่ผลผลิตประมาณ สองพัน กิโลกรัม
แล้วจะมีบริษัทมารับซื้อกิโลกรัมละเก้าบาท
คูณไป สองพัน กิโลกรัม เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
หมื่นแปดต่อไร่นะคะ
แล้วเก็บยาวไปหกเดือนนะคะโอ้โหสุดยอด
เจ้าของไร่ตาโอบอกอีกด้วยนะคะว่ามา
มะระขี้นกเนี่ยเป็นพืชใช้เวลาในการปลูกน้อย
ใช้น้ำน้อยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะที่สำคัญเนี่ย
ศัตรูพืชก็น้อยด้วยเขาก็มีการขุดสระบ่อบาดานไว้รอบ
แบบนี้นะคะเพื่อที่จะใช้น้ำตรงนี้แหละ
ไปรดต้นมะระขี้นกนะคะเอาล่ะที่สำคัญทางไร่เนี่ย
เลือกใช้สะเดาพ่นฆ่าแมลงแล้วก็ปุ๋ย
ก็เป็นปุ๋ยหมักน้ำมั่นใจเลยนะคะว่าทั้งแปลงเนี่ย
เกษตรอินทรีย์ไม่มีเรื่องของสารเคมีไม่มีเรื่องของยาฆ่าแมลง สุดยอด
คือไอ้แบบนี้หลายคนบอกว่าโอ้จะเอาเงินที่ไหนไปลงทุน
แต่มันลงทุนระวางระบบแล้วมันใช้ยาวนะ

ยอดมะละขี้นกนะฮะพอน้ำมันร้อนทุบกระเทียมใส่ไปหน่อย

ส่วนลูกมะละขี้นกนะลวกให้สุกนะแล้วก็เอา เมล็ดมัน ออกนะจิ้มกับ น้ำพริก
น้ำพริกก็ได้แต่ส่วนตัวพี่ชอบกินปลาร้าหล่น

เรานี่แหละ บางคนปวดท้องนะ
แม่พี่ปวดท้องแม่พี่กินไอ้นี่ดิบไม่ได้ใช่
เออแล้วแต่คนใช่ไหมคะ
มีสมคุณเป็นยาด้วย